สำหรับโตโนภาคินค่ะแล้วก็สาวนิชานั่นเองนะคะ
คู่จิ้นฟินเวอร์คู่นี้แฟนๆโอ้อยากจะให้เป็นคู่จิ้นซะเหลือเกินนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าภาพที่ไปทริปญี่ปุ่นยังติดตากันอยู่
ผลงานละครก็ยังติดอยู่ในใจแฟนๆนะคะดูยังไงยังไงกองเชียร์ก็ยังคงลุ้นหนักเหมือนเดิมคุณ
ตอกย้ำภาพคู่จิ้นสายบุญที่ร่วมกันควงไปทำบุญกันหลายต่อหลายครั้งนะ
ก็ยิ่งฟินกันไปใหญ่เลยค่ะเรื่องนี้นะคะนิชาออกมาเผยไปหลายครั้งหลายรอบนะคะ
รอบนี้ฝ่ายชายโตโน่ออกมาย้ำสถานะบ้างนะคะว่าเป็นพี่น้องเช่นเดียวกัน
ส่วนหลังจากนี้ความสัมพันธ์จะเดินหน้าไปแบบไหนเจ้าตัวพูดทิ้งท้ายว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ

ที่ญี่ปุ่นก็เราไปทำงานครับ ไปทำงานก็โชคดีที่ผมก็ไม่เคยพาคุณแม่เที่ยวเลย
ก็พาแม่ไปด้วยนิชาก็พาแม่ไปด้วยก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ที่ดีครับ
ครับผมกลับมาก็ไปทำบุญกันต่อที่น่านกับพวกพี่หน่องกับอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างมันก็ผมคิดว่ามันก็มีความสุขนะครับ
ทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกันก็นิชาก็น่ารัก
เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันแบบนี้ดีแล้วการที่จะคบกันหรืออะไรอย่างเงี้
ผมก็คิดว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าครับนิชาเป็นคนดีครับ
น้องเป็นคนดีแล้วเป็นคนที่น่ารักมากนะครับทำงานหนักเพื่อคนที่เขารัก
เขาแคร์ความรู้สึกของคนอื่นเสมอเลยนะครับผมพอพอเรามาเห็นข่าวเรื่องตัวหลอกอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ถูกอะครับดังนั้นนิชาไม่เคยหลอกผม
ไม่เคยหลอกใครนะครับทุกทุกอย่างที่นิชาทำสำหรับผมแล้ว
ผมมองเป็นเรื่องที่บริสุทธิ์ใจหมดเลย เวลาโตโน่เขาตอบเรื่องความสัมพันธ์
เรื่องความรักเนี่ยเขาตอบแบบจริงจังด้วยนะแล้วก็ยืนยันด้วยค่ะ
นิชาเขานิสัยดีไม่มีการมาลงเป็นตัวลงตัวหลอกอะไรแน่นอนนะคะ
แต่ว่าแฟนก็ยังลุ้นหนักเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าโอ้โหคุณภาพที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันแบบมันจิ้นมันฟินเวอร์
และที่สำคัญคุณพ่อเอ้ยคุณแม่นะคะไปด้วยกันสองคู่สองคนเลยเนี่ยโอ้ย
มีข่าวดีหรือเปล่าหลายคนคาดเดากันไปถึงขนาดนั้นเลยนะ
คือจากคู่จิ้นเนี่ยบางคู่สามารถพัฒนาเป็นคู่จริงเป็นคู่จริงในชีวิตจริงได้
ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะเมื่อสักครู่นี้โตโน่ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเออ
ถ้าเรื่องความสัมพันธ์มันจะพัฒนาก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต
เพราะฉะนั้นอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ
อาจจะเป็นคู่จริงกันก็ได้ลุ้นกันต่อไปนะคะ